ส่วนใครที่ชอบไปแคมป์กลางเต็นท์เข้าป่าเดินป่าอะไรก็แล้ว
แต่ระวังอันนี้ฝากเตือนนะคุณผู้ชม
เพราะว่าสาวแก๊งนี้ถูกงูพุ่งมาฉกขณะเดินป่าค่ะ

ว้ายคุณเดินอยู่ดี
ถ่ายวีดีโอตอนเพื่อนเดินเห็นไหม
อยู่ดีพุ่งมาน่ะมาแล้วฉกเลย
แล้วคนถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหมือสั่นวิ่งหนีแทบไม่ทัน
จริงเป็นดิฉันโยนโทรศัพท์ลงไปแล้ว

คือเวลาเดินแบบป่าเดินเขาต้องเดินเป็นแถว
เนาะแถวตอนก็เดินตามกันไป
ถ่ายคลิปการเดินป่ากันไปอะไรอย่างนี้
จู่ตรงนี้มันเป็นพุ่มไม้ข้าง
แล้วพุ่มไม้มันก็สั่นเหมือนเหมือนมีตัวอะไรจะโผล่ออกมา
แล้วก็ปรากฏร่างของงูโผล่ขึ้นมา
แล้วงูตัวนั้นก็พุ่งมาฉกสาวคนข้างหน้าพอดีเลย
แต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไป
เพราะว่าโชคดีที่สาวแก๊งนี้เขาเว้นระยะห่างในการเดิน
ก็เลยทำให้พวกเธอรอดพ้นจากการโดนงูฉก
คือมันฉกไม่โดนเอาง่ายอุ้ย
สังเกตนะคุณสังเกตนะว่างูในคลิปเป็นงูอะไร

เขาคาดกันว่าเป็นงูเห่า
นี่ไง คุณดู งูเห่านะคะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นงูเห่าที่อาศัยอยู่ตรงบริเวณ
ใกล้จุดที่พวกสาวเดินกันอยู่
แล้วงูเห่ามันอาจจะห่วงที่
ใช่ไหมเหมือนคนเดินมาวุ่นวายอะไรอย่างนี้
มันก็เลยป้องกันตัวเองตามสัญชาติยานของงูอะเนาะ
เอาเป็นว่าใครที่ชอบเดินป่าอะไรอย่างนี้
คุณหวาดเสียวนิดเดียวเองอะ ระมัดระวัง นี่
คือจริงแนะนำว่าถ้าเดินป่าใส่กางเกงขายาว
ดีกว่าเพื่อป้องกันไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้น้ำเหนิมหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะมันช่วยป้องกันได้มากกว่าเนาะคุณผู้ชมระมัดระวังตัวกันด้วย
หนึ่ง สอง สาม น่ากลัวมากอะ อุ้ยน่ากลัวนะ ขนลุกเลย
แบบนิดเดียวเองอะคุณ
จริง ใจคอไม่ค่อยดี